เป็นเรื่องราวของพนักงานขับรถขนเงินสองคน
ทะเลาะกันกับคนขับรถจักรยานยนต์
ลักษณะเหมือนสองคนนี้ที่ขับรถขนเงินเนี่ย

แล้วก็มีการควักปืนออกมาขู่ด้วยคุณผู้ชม
นะไปชมภาพเหตุการณ์กันหน่อยเป็นภาพมุมสูงเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ
ตำรวจก็อยู่ใกล้ทำไมไม่มาดูวะ

ตำรวจอยู่ตรงใกล้ๆป้อมเนี่ย
ทำไมตำรวจไม่มาดูวะ
ไอ้รถขนเงินเนี่ยพกปืนนะ

บริษัทขนเงินเนี่ยมันเก๋าเหลือเกิน

แพนกล้องให้เห็นว่าป้อมตำรวจอยู่ข้างเอง
คือบางทีเราขับผ่านป้อมเราก็ไม่ได้เห็นตำรวจไง

เราก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ไหนหรือเปล่า
แต่ดีที่มีคนที่เขาไปช่วยแยกช่วยห้ามกันไว้นะครับ

ชายจากรถขนเงินสองคนลงมาต่อยกับคนขี่รถจักรยานยนต์
และมีคนขี่รถจักรยานยนต์คันอื่นไปคอยห้าม

แล้วก็มีคนไปแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันเพื่อรอตำรวจนะครับ
คนถ่ายคลิปก็พูดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ย
ป้อมตำรวจเนี่ยก็อยู่ใกล้ทำไมไม่ลงมาระงับเหตุ
ชายในรถขนเงินที่ออกมาเนี่ยก็มีปืน
พยายามโชว์ปืนด้วยเป็นการข่มขู่อะไรก็ตามทีนะฮะ

ถนนพระรามสี่ขาเข้าเขตครองเตยกรุงเทพ
หลังจากรถจักรยานยนต์เขาถูกรถขนเงินไปชน
ของบริษัทโปรเกสกันภัยชนท้ายเข้าไปคุณผู้ชม

ขี่สองล้อถูกสี่ล้อชนท้ายแล้วยังโดนรุมอยู่ดี
ถือว่าเป็นรถขนเงินมีสิทธิ์พกปืน
ถ้าใครผิดก็ว่ากันด้วยกฎหมายอย่าใช้กฎหมู่
มากันสามคนแล้วยังมีปืน
ป้อมตำรวจก็อยู่ใกล้สงสัยจะสร้างเอาไว้ให้ปลวกอยู่ด้วยความเคารพ

ต่อมาพนักงานรถขนเงินก็มีการนำคลิปจากกล้องติดอยู่ที่หน้ารถ
ไปโพสต์เหมือนกันในโลกโซเชียล
คุณผู้ชมดูมันเป็นภาพที่มันก็มีหลายคลิปหลายภาพนะฮะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน

มีการโต้เถียงกันหลังจากรถชนกัน
ที่ชายขี่รถจักรยานยนต์ต่อยเขาก่อน
ต่อยพนักงานขับรถขนเงินก่อน

แต่ก็มีการชกต่อยกันสักระยะหนึ่ง

นี่คือหมัดแรกที่ อ่าหมัดแรกที่โดนเข้าไปนะครับก็เป็นกล้องหน้ารถนะครับ
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากที่

พยายามจะเลี้ยวขวาไปทางแยกอโศก
โดยรถขนเงินวิ่งมาทางตรง
พอจักรยานยนต์ตัดหน้าก็เลยชนกันเข้าไป

ไม่มีพนักงานรถขนเงินคนไหนชักปืนออกมาหรือ
มีปืนเพื่อข่มขู่แต่อย่างใด

มันก็คนอยู่ใกล้ภาพใกล้กับคนมุมสูงภาพไกล

แต่ว่าก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและกันใครผิด

ระหว่างเรื่องของรถชนกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย